ข้างตัวก่อนเลยเคยเก็บตังค์ซื้ออะไรเองตอนเด็ก ซื้อตุ๊กตา ตอนเด็กน้อยเก็บซื้อตุ๊กตา
ตอนอยู่โรงเรียนเรานั่นแหละ คุณผู้ชมครับ แต่ว่าน้องคนนี้เก็บตังค์ห้าปี อยากจะได้เหลือเกินมือถือสายเกมเนี่ย ค่ะ อืม ซื้อเครื่องนี้ใช่ไหมคะ ด้านไหน พี่ขอดูเงินหน่อย โอ้โห โอเค อันนี้เรา
กระปุกมาเหรอ ใช่แงะกระปุกออกครับ เหรอ เอาเราเอากระปุกมาแล้วไปทุบมาแล้วเหรอทุบมาตรงไหนเนี่ย ห้าปี
พี่ รอ สุดยอดเลยหายไปสักแบงค์จะรู้ไหมนะ ห้าปี เออ อันนี้นะ มาซื้อเทคโนโปว่านะ นับไม่ยังลูก นับมายังครับเนี่ย มีเหรียญด้วยไหม ยัง เหรียญ โอ้โห my god.
น้องวัยรุ่นรูปหล่อพูดอย่างภาคภูมิใจว่านี่ผมช่วยพี่แล้วเนี่ยนี่ผมเอาออกจากกระปุกแล้ว

กระเป๋าใบนี้เท่าข้าวสารถุงหนึ่งครับคุณผู้ชมครับหนักห้ากิโลกรัม

แบงค์ร้อยที่เห็นแบงค์ห้าสิบแบงค์ยี่สิบเหรียญก็มีครับ
พนักงานในร้านเปิดออกมาครับโอ้โหอึ้งเลย
ความตั้งใจจะซื้อเลยนะเมื่อกี้เขาบอกโทรศัพท์มือถืออะไรนะ
ก็พยายามเก็บหอมรอมลิฟต์หยอดกระปุกหยอดไปหยอดไปหยอดไป
เอามานี่แหละเพราะราคามันห้าพันกว่าบาท
แต่ดูจากเงินแล้วนับดูในกระเป๋าน่าจะนะครับ มากกว่าราคามือถือ
พนักงานก็ช่วยกันนับนับนับจนครบค่าเครื่องที่เหลือคืนน้องไป
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ ดูดูไว้ลูกๆอยากได้อะไรนะ
ถ้ามันแพงมากหนูเก็บส่วนหนึ่งไปขอคุณพ่อคุณแม่อีกหลายส่วนก็ยังดี
แต่ว่าหนูต้องเก็บบ้างลูกเก็บส่วนหนึ่งนะนี่ครับตัวอย่างนักออมที่ดีฮะ
แล้วดูสิคือพี่รุ่งโรจน์ยังแซวเลยบอกว่าโอ้โหน้องคือน้องเก็บเงินตั้งห้าปีเป็นผม
ไม่ถึงปีก็แอบแคะกระปุกบ้างแล้วล่ะครับ ใช่
จริงถ้าไอ้คนนั้นอยู่นะก็อยากจะถามไอ้คนนั้นเหมือนกัน
ไอ้คนไหน ไอ้คนนั้นน่ะหยอดกระปุกซื้ออะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวรอให้พรุ่งนี้มาตอบเองแล้วกันนะคะ